ในช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์ในพม่าครับ

สำหรับการบริหารพม่าภายใต้การนำ
ของรัฐบาลพักสันนิบาลแห่งชาติ
หลายฝ่ายจึงถือโอกาสที่จะประเมินผลงานใน หนึ่งร้อย วันแรก
ซึ่งก็ดูเหมือนว่ายังมีหลายเรื่องนะครับ
ที่ยังไม่ถูกผลักดันตามที่นางองซานซูจีได้หาเสียงเอาไว้

เช่นเดียวกับการแก้ไขปัญหาของชาวโรฮิงญา
และความขัดแย้งระหว่างคนพุทธกับมุสลิม
ที่ยังอยู่ในภาวะที่คลุมเคลือ
จะเป็นความพยายามที่จะสร้างสันติภาพ
กับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
ซึ่งนางซูจีก็หวังนะครับว่าจะทำให้เกิดข้อตกลงปางหลง

ขณะที่ผู้ติดตามสถานการณ์ในพม่า

แต่ว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานสากล
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยวันที่แล้ว
ช่วงเวลาที่นายทินจอเป็นพลเรือนคนแรกในรอบกว่าครึ่งศตวรรษ
ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด
เป็นประธานาธิบดีของพม่า
โดยมีนางองซานซูจีที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
เพื่อเลี่ยงข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูลที่ห้ามเธอขึ้นเป็นผู้นำประเทศ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ตามที่เธอเคยประกาศเอาไว้ในตอนหาเสียง
นางองซานซูจีประกาศในการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วว่า
มีเหตุผลมากพอที่ประชาชนต้องการจะเปลี่ยนรัฐบาล
เพราะพวกเขาอยู่มานานหลายปีหลายทศวรรษจนเป็นครึ่งศตวรรษ
เพื่อทำตามที่ระบอบทหารบอก
แต่ จากการประเมินของผู้ ติดตาม สถานการณ์การเมืองใน พม่า
กลับมีนโยบายหลายอย่างที่ยังไม่ถูกผลักดันมากเท่าที่ควรနှစ်နိုင်ငံဆက
เปรียบเทียบกับตอนหาเสียงพบว่า
มีหลายนโยบายที่ยังคงไม่ถูกขับเคลื่อน
เช่นการแก้รัฐธรรมนูญลดอำนาจของกองทัพ
ส่วนปัญหาชาวมุสลิมโรฮิงญานั้น
รัฐบาลนี้ก็ยังมีความคลุมเคลือในการแก้ปัญหา
เพราะแม้จะมีการตั้งคณะกรรมการศึกษา
แต่ก็ไม่มีแนวทางแก้ไขในระยะยาว
โดยก่อนหน้านี้นางซูจียังเรียกร้อง
ให้ใช้คำว่าชาวมุสลิมในรัฐยะไข่

ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับคนทั้งสองฝ่าย
เช่นเดียวกับความขัดแย้งระหว่างชาวพุทธและมุสลิม
รัฐบาลและนางซูจีก็ยังกระอักกระอ่วนที่จะพูดถึง
แม้จะเกิดเหตุเผามัศยิตในรัฐยะไข่
เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็ตาม
แต่ประเด็นที่นางซูจีตั้งใจจะผลักดันเป็นวาระพิเศษ
คงหนีไม่พ้นการสร้างสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
โดยเธอประกาศว่าจะสร้างข้อตกลงปางหลง
แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายในปลายเดือนสิงหาคมนี้
หลังจากที่ นายพล องซานพ่อของ เธอ เคยเดินหน้าให้เกิดขึ้น 总统发言 人表示，这些不同 层级和范围的会谈 会相互。
แต่ก็ถูกยกเลิกจนประเด็นชาติภัณฑ์กลายเป็นปัญหาบานปลาย
จนถึงปัจจุบัน ซึ่งท่าทีนี้ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า
จะมีการพูดคุยกันที่รัฐคชินในช่วงปลายเดือนนี้
ขณะเดียวกันนางซูจียังเดินหน้าสร้างสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ด้วยตัวเอง
การนั่งเป็นประธานศูนย์สันติภาพและการปรองดองแห่งชาติ
โดยเธอได้ตั้งพลเรือนหลายคนแทนที่นายทหารที่เคยมีบทบาทอยู่ในศูนย์นี้ด้วย
แม้การลงไปมีบทบาทด้วยตัวเองของนางองซานซูจีในเรื่องสำคัญหลายๆเรื่อง
ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐ นางซูจีควร ที่จะมอบ ห มายงาน ให้ รัฐมนตรี และ ป ระ ธานาธิบดีรับ ไป ทำ บ้าง The reason why I say that we've got to be very firm about not using
ไม่ควรแบกรับงานทุกอย่างมาทำเอง รวมทั้งไม่ควรบริหารประเทศแบบเดียวกับที่บริหารพรรค
แต่ต้องไม่ลืมว่าคะแนนที่ได้ก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งอยู่ดี